ก็เป็นคลิปที่คุณสุภาษาเกริ่นไว้แล้วว่าอันนี้คือ
เป็นคลิปที่ดูแล้วหวาดเสียวสะเทือนใจเลยแหละ

มีหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วก็ถูกล้อรถเมทับกลางถนน
หนุ่มคนนี้นี่คือร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวด
แล้วก็มีพลเมืองดีจำนวนมากที่พยายามที่จะไปช่วย

แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยหนุ่มเคาะร้ายรายนี้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งญาติเขาก็คิดว่าสงสัยจะเป็นเพราะว่ารถเมย์

แล้วก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์ของหนุ่มเคาะร้ายรายนี้เนี่ย
คือถูกทับเข้าไปนะคะ ไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ โอ้โห เฮ้ย เป็นไรนะครับ เจ็บหนักไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถกัน นี่ ระวังพี่
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือจากคลิปที่เราเห็น
คือน่าจะเป็นกล้องที่อยู่ด้านหน้าของคนขับมอเตอร์ไซค์
ติดติดหมวกกันน็อก ใช่ ทีนี้เขาก็ไปเห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ย
จากที่คุณผู้ชมดูคือทุกคน
ก็เป็นพลเมืองดีนะพยายามที่จะเข้าไปช่วยนะคะ
คนนี้เป็นการคลิปภาพโพสต์ภาพโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
ซึ่งเห็นหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ถูกล้อรถเมล์ทับร่างอยู่กลางถนน
พลเมืองดีก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือกันอย่างทุลักทุเล
และจะเห็นได้ว่าหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
ระหว่างนั้นก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือกัน
พยายามจะถอดหมวกกันน็อกให้
รวมถึงช่วยกันให้รถเมย์ขยับออกจากตัวผู้บาดเจ็บเนี่ย
เพื่อจะได้ดึงร่างออกมาได้
แล้วก็ยังมีบางเสียงบางคนเร่งบอกว่า
โทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือหน่อย

ร่างผู้บาดเจ็บที่ถูกล้อรถเมทับเนี่ย
อยู่ใกล้กับรถเมย์อีกคันที่จอดนิ่งอยู่ด้วย
ตอนแรกเห็นไหมคะมีรถเมย์ประกบอยู่สองด้านเลย
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย

ทราบชื่อคือนายธนบดีเหมนิมัติอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้บาดเจ็บในคลิปนะคะ
เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

ผู้บาดเจ็บอยู่ในคลิปก็คือนายจตุพล
เหมนิมัติอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นญาติกัน
ล่าสุดนายจตุพลเสียชีวิตแล้วค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุช่วงแรกเนี่ย
แล้วก็นายจตุพลเนี่ยน่าจะทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว
ก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
สาเหตุที่ทำให้พี่ชายของตัวเองเสียชีวิตเนี่ย
ก็เชื่อว่า รถเมล์สีชมพูสองคัน

จากนั้นถูกล้อรถเมทับร่าง

หลังเกิดเหตุทางญาติก็แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว

ขณะที่อู่รถเมย์ร่วมบริการสาย หนึ่ง

ไม่ได้มีการติดต่อมาทางญาติแต่อย่างใดนะคะ

เราก็พูดคุยกันเนี่ยนะกับทางทีมข่าวด้วย

คือการช่วยเหลือหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้น

บางครั้งคือต้องใช้ผู้ที่มีความรู้
ด้วยเพราะว่า อาการของเขาเนี่ย ใช่
มันสาหัสอย่างเช่นการโดนล้อรถทับเนี่ย

โดนกระดูกอะไรทิ่มได้อวัยวะภายใน
ถ้าหากเราไม่รู้วิธีการปฐมพยาบาลที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นการจะเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบางครั้งในการเคลื่อนย้าย
ถ้าเราไม่มีความรู้มากพอมันจะยิ่งอันตรายกับตัวเขาด้วยนะคะ